เรามาต่อกันที่ความคืบหน้าของคดีดังอีกหนึ่งคดีนะครับ
คดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีครับ
ก็ล่าสุดนะครับตำรวจสอบสวนกลาง
วันนี้ได้ลงพื้นที่กาญจนบุรี
เพื่อที่จะสอบปากคำพยานเพิ่มเติมอีก

มีพยานสำคัญเพิ่มขึ้นมาอีกสองคนนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ชื่อว่าเจ๊ดำนะครับ
เจ๊ดำเป็นใครที่ไหนอย่างไรมีความสำคัญกับคดีนี้อย่างไร
และวันนี้ที่มีกระแสข่าวว่าตำรวจนั้นได้สรุปแล้วว่าลอตเตอรี่เจ้าปัญหานี้เป็นของใคร
ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับไปจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ชั่วโมงที่ตำรวจสอบสวนกลางประชุมชุดคลี่คลายคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านในจังหวัดกาญจนบุรีครั้งแรก
เพื่อตรวจสอบพยานหลักฐานกลับพบว่ามีพยานใหม่เพิ่มเข้ามาอีกสองคน
ชื่อนางดำและอาจารย์แดงไม่เพียงสร้างความสงสัยให้กับสื่อมวลชนที่เกาะติดคดีนี้
แต่ยังสร้างความสงสัยให้กับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตามหาผู้ที่คาดว่าจะรู้จักนางดำ
และคาดว่าไม่ใช่เจ๊บ้าบินเพราะคนระแวกดังกล่าวมักเรียกเจ๊บ้าบินว่าป้ารัตนาหรือป้ารัตนาพร
ส่วนที่เรียกว่าเจ๊บ้าบินเนื่องจากเคยขายขนมบ้าบินมาก่อน

แม้จะบอกว่าไม่เคยมีแม่ค้าขายลอตเตอรี่ชื่อนางดำ
มีแต่ฉายาของนางรัตนาพรที่บางคนจะเรียกว่าเจ๊ดำ
ส่วนอาจารย์แดงเป็นลูกค้าลอตเตอรี่ขาประจำของนางรัตนาพร
โดยในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมได้มารับลอตเตอรี่ที่สั่งไว้
ก่อนหน้าครูปรีชาเล็กน้อยและขอแบ่งเลขชุดที่เตรียมไว้ให้ครูปรีชา
แต่นางรัตนาพรปฏิเสธ นางดำเนี่ยมันไม่มีนะ คือนางไม่มีอะนะคน
อีกชื่อหนึ่งของเจ๊บ้าบินก็เรียกว่านางดำหรือว่าเจ๊ดำเหมือนกันใช่ไหม
ดำนี่หมายถึงอาจารย์เขาเรียกเจ๊ดำ

คนอื่นก็เรียกเจ๊รัตนพรเจ๊บ้าบินเจ๊แพนเค้ก
ก่อนที่อาจารย์ปีชาจะมานะอาจารย์แดงมาเอาหวยที่ว่าสั่งจองไว้
ยังเห็นเลขเจ็ดสองหกเลย

แกจะขอซื้อแต่เจ๊บ้าบินเราบอกว่าไม่ได้
อาจารย์วิชาสั่งไว้งั้นแกขอแบ่งสองใบ
ก็ไม่ได้ต้องไปคุยกันเอาเองอันนี้รู้ภายหลังนะ
หวยสามสิบล้านเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันไม่เลิก
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาสังคมออนไลน์
ได้แชร์ว่าคณะพนักงานสอบสวนกองปราบราม
ได้สรุปความเห็นว่าผู้มีสิทธิ์ครอบครองลอตเตอรี่

ทำให้พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนั่งไม่ติด

ว่ายังไม่มีการสรุปจนกว่าผลการสืบสวนจะแล้วเสร็จ
เนื่องจากขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการเก็บรายละเอียด
ซึ่งความชัดเจนอาจเกิดขึ้นได้ในวันพรุ่งนี้
จากการประชุมคณะพนักงานสอบสวน
ที่จะได้ความกระจ่างว่าลอตเตอรี่เจ้าปัญหานี้เป็นของใคร
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน